มันถ่ายหนังบู้ของฉากอะไรสักอย่างนึงหรือเปล่า
คือภาพที่เห็นเนี่ยนะคะน่าหวัดเสียวมาก
ใครเห็นก็ต้องโอ้โหยกมือทาบอกไปตามตามกัน

อีกคนนึงมือล็อกท้ายมอเตอร์ไซค์ไว้ไม่ยอมปล่อย
แม้กระทั่งตัวเนี่ยนะคะถูกลากถลายไปตามถนนขลุขระจนเป็นบาดแผลเต็มไปหมดเลย

ส่วนเจ้าของมือถือเนี่ยเขาเป็นพ่อค้าน้ำอ้อย
ใจเด็ดค่ะขโมยของเหรอไม่ยอมหรอก
เกาะท้ายแล้วก็ลากถูลู่ถูกางกันไปแบบนี้ค่ะ
โอ้โหแล้วคนเกาะเนี่ยนะพ่อค้าขายน้ำอ้อยอายุหกสิบสามแล้ว

ไม่ได้หนุ่มนะคะแต่ใจเขาสู้มากค่ะ
พ่อค้าคนนี้คือนายชัยพัฒน์วราวัลอายุหกสิบสามปี
เขาเนี่ยเป็นพ่อค้าขายน้ำอ้อย
เขาบอกเหตุการณ์เกิดขึ้นในซอยสัตหีบสุขุมวิทยี่สิบสาม
วัดเทพประสาทที่อำเภอสัตหีบจังหวัดชนบุรี
โมงครึ่งของวันแห่งความรักวาเลนไทยเลยค่ะ
คนร้ายรายนี้มาจอดรถข้างร้านเขาบอกขอแลกเงินพันหนึ่งได้ไหม
พ่อค้าบอกไม่มีเงินงั้นอะงั้นซื้อน้ำอ้อยลุงก็ได้เอาห้าขวด

แล้วเรื่องราวมันเกิดอะไรต่อให้คุณลุงแกเล่าให้ฟัง
ยืมหน่อยยืมเดี๋ยวแป๊บเดียวมาคืนอะไร
ของนายชัยพัฒน์นะคะเป็นคนเอาเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับคุณพ่อไปโพสต์ใน เฟซบุ๊ก เพื่อตามหาคนร้าย
และล่าสุดวันนี้นะคะตำรวจสภ.สัตหีบจับกุมคนร้ายได้ค่ะ
คนร้ายชื่อว่าในบีเป็นนามสมมุตินะคะอายุสิบเจ็ด ตอนที่กำลังไปเรียนกศนจับได้พร้อมกับรถคันนี้เลย
ที่ใช้ในการก่อเหตุเลย ฮอนด้า เวฟร้อย สีเทาดำทะเบียนขอไข่กไก่วแหวนหกหกสามระยองนี่ค่ะ
ก็นำตัวไปทำแผนด้วย อืม ซึ่งตอนทำแผนก็อย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะคะ
โอ้โห ชุลมุนอยู่นะผู้ต้องหาถึงขั้นต้องยกมือไหว้ขอโทษอะค่ะ
แล้วญาติบอกว่าไงรู้ไหม กองไว้ตรงนั้นแหละไอ้คำขอโทษอะ อืม
แล้วตบหัวผู้ต้องหาไปทีนึงซึ่งผู้ต้องหานะคะก็ยอมรับสารภาพค่ะ ค่ะ
บอกว่าอะไรรู้ไหมที่ขโมยมือถือเพราะว่าจะเอามือถือไปขาย
แล้วจะเอาเงินที่ได้ไปเล่นสนุกเกอร์กับเพื่อน นี่ดู อืม
คุณลุงเขาก็พ่อค้าขายน้ำอ้อยกว่าจะได้สตางค์มาเหน็ดเหนื่อย
กินค่ำอะ ไปเอาโทรศัพท์มือถือเขาซะงั้นนะคะ
นี่ดีนะนี่เขาแบบเจ็บเล็กน้อยถ้าเขาเป็นหนักกว่านี้เนี่ย
ตัวเองก็รับผิดชอบไม่ไหวหรอกนะคะ